นี่ล่าสุดนะคะได้รับบทเด่นในหนังเรื่องขุนพันสามเป็นอะไรรู้ไหม

เจ้าของคาถาแคล้วคลาดปลอดภัยไง

แล้วยังได้โชว์ลีลาจอมขมังเวทในบทบาทของ
เสือมเหสวนเจ้าของคาถาแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ถามมาริโอสักนิดนึงละกันโอ้โหเห็นหน้าฝรั่งแบบนี้
มาริโอจ๋าพี่แจ๊คถามมาว่าเชื่อเรื่องเครื่องลางของขังหรือเปล่า
มาริโอบอกพี่แจ๊คเลยว่าผมเนี่ยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อนะ เพราะว่านางหน้าลูกครึ่งอะ เออนาง ใช่
แล้วเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พอพี่แจ๊ค
ตัวเองเนี่ยก็ยังมีของขลังเอาไว้บูชาด้วย
ของขลังจะเป็นอะไรเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องขุนพันธ์หรือเปล่า

เป็นการพลิกบทบาทแล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้มาร่วมงานกับ ไอดอลของเราคือพี่จ่อยครับ
จริงโอ้ก็เชื่อเชื่ออยู่แล้วครับก็โอ้เชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังอยู่แล้วว่า มีมันอยู่ที่ความเชื่อของ คนคนนั้น

มันเป็นเอฟเฟคไหมแม่ เราก็เลยมีสโมกขึ้นมาหน่อย
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองและของพวกเราด้วยนะคุณผู้ชมนะ

มากแบบหล่อแบบจึ้งอะจริงนะแฟนที่โน่นเนี่ยก็กรี๊ดกราดเหมือนกันนะคะ

เพราะว่ากำลังจะมีโปรเจกต์หนังและละครเรื่องใหม่ด้วย
จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างไปอัปเดตกันหน่อยค่ะ
หลายคนชมว่าโอ้โหโอ้แบบหล่อมากปูซานสะเทือนอะไรอย่างนี้
ผมว่าแสงที่นั่นอาจจะดีฮะแล้วก็แม่แม่แต่งดีฮะ 君の虜になってしまえば。
หลังจากขุนพันสามก็จะฉายวันที่สองมีนานะครับ
ก็มีละครอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องหมอหลวงครับ

ครับใช่ครับ แล้วแจ๊กกะลีนทำไมต้องทำแบบอย่างเงี้ยเป้ยผมตลอดเวลา

ลา เห็นมาริโอมาตั้งแต่รักแห่งสยามคุณผู้ชมโตขึ้นล้อหล่อเนาะเห็นแล้วเราก็แบบแอบเขินอะนิดนึง ว้ายแรงมาก นะ มีแฟนแล้วเนาะชื่อจันจิเนาะ